คุณผู้ชมค่ะเมื่อต้นรายการเราได้สัมภาษณ์สดดรธเนศ
ซึ่งเป็นนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
รธเนศบอกว่าวันนี้จะมีการเดินสำรวจ
แล้วก็หลังจากนี้น่าจะเป็นพรุ่งนี้
น่าจะลงมือเจาะโพรงหรือว่าปล่องที่พบได้

ซึ่งตอนนี้คุณระวีการบอกว่าตอนนี้นักธรณีเดินไปสำรวจ
ตรงที่จะขุดเจาะแล้วนะคะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดพร้อมกันค่ะ

กู้ภัยเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าล่าสุดทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ก็ได้มีการเข้าไปพูดคุยนะคะกับนายนิวัฒน์บุญนพผู้
ในการสำนักงานทรัพยากรธรณีเขตหนึ่งนะคะ โดยเขาก็ได้เปิดเผย
กับทีมข่าวค่ะว่าการทำงานในวันนี้นะคะ
หลังจากที่มีการเตรียมเจาะผนังถ้ำที่ได้มีการแถลงข่าวไปแล้วนะคะ
ว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะสามารถเข้าไปช่วยเหลือ
ทั้งสิบสามชีวิตออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะซึ่งล่าสุดนะคะ
เขาก็ได้มีการประสานเครื่องสแกนที่จะสามารถหาจุดที่เหมาะสม
ในการเจาะผนังถ้ำแล้วก็ตอนนี้นะคะ
เขามาร์คจุดเอาไว้ว่าจุดแรกเนี่ยควรจะเจาะใน จุดที่อยู่ตรงกับ
พัทยาบีชนะคะซึ่งบริเวณพัทยาบีชเนี่ย
ก็จะอยู่ข้างล่างของผนังถ้ำด้านบนนะคะถ้าอธิบายให้เห็นภาพชัดๆ
ก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือจุดแรกที่มาร์คไว้คือบริเวณนี้
แต่เครื่องสแกนนะคะจะนำมาสแกนในจุดนี้ว่า
ผนังถ้ำเป็นหินลักษณะแบบไหน สามารถเจาะได้มากน้อยแค่ไหน
และต้องใช้เครื่องมืออะไรที่จะสามารถเจาะผ่านเข้าไปได้อย่างปลอดภัยค่ะ
แล้วก็เครื่องสแกนตัวนี้นะคะก็คือมีความสามารถในเรื่องของ
วัดค่าได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งก็คาดว่าจะมีความชัดเจน
ในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้แต่ว่าปัญหาก็คือการสแกนเนี่ยค่ะ
อาจจะต้องใช้ระยะเวลา ห้าถึงหก ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
สแกนตรงจุดแรกคือถ้ำเหนือบริเวณจุดพัทยาบีช
ถูกต้องไหมคะ ก็คืออยู่ตรงกับจุดพัทยาบีชเลยค่ะ
แต่ว่าผนังถ้ำจะอยู่ด้านบน หากเรายืนอยู่ตรงจุดพัทยาบีช
ตามที่เขาคาดว่าเด็กน่าจะอยู่ตรงนั้นแล้วก็รอคอยความช่วยเหลืออยู่ตรงนั้น
ผนังถ้ำก็จะอยู่ด้านบนของตัวเด็กอะค่ะ
สแกนจุดนี้จุดแรกแล้วหมายความว่าจะเจาะจุดนี้จุดแรกไหมคะคุณระวิการ
ใช่ค่ะหากเครื่องสแกนนะคะสามารถสแกนแล้วว่า
ผนังหรือว่าชั้นหินต่างสามารถเจาะลงไปได้ทันทีเนี่ย
ก็จะทำการเจาะทันทีแต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลา
ว่าจะสามารถสแกนแล้วก็พบสิ่งที่น่าสนใจ
หรือว่าสิ่งที่สามารถ นำเครื่องที่เหมาะสมกับหินชนิดนั้น
บริเวณนั้นได้มากน้อยแค่ไหนตรงนี้ก็ต้องรอดูค่ะ ค่ะค่ะ
คุณระวีการคะจุดที่เป็นพัทยาบีช
กับจุดที่มีการคาดการณ์นะคะว่าเด็กนี้จะอยู่
มันมีอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนคะ
เพราะว่าจุดพัทยาบีชก็คือตอนนี้เราก็ยังไปไม่ถึง

ทำไมถึงใช้เหตุผลว่าจะต้องลงไปที่จุดนี้
คือจากการประเมินนะคะก็คือเท่าที่ทีมข่าวได้สอบถาม
คือการสำรวจทางด้านภาคพื้นด้านบนเนี่ย
ก็มองมองในมุมเดียวกันว่าเด็กน่าจะมาพัก
หรือว่ารออยู่บริเวณพัทยาบีช
เพราะฉะนั้นในระหว่างที่สำรวจปล่องทั้งสี่ปล่องเนี่ยค่ะ
แต่ยังไม่บอกว่าโรยตัวไปได้หรือไม่
ระหว่างนี้ก็จะทำงานในเรื่องของการเจาะควบคู่ไปด้วย
แล้วก็ในส่วนของช่องทางที่จะต้องสูบน้ำ
ตอนนี้คือเกิดปัญหาเพราะว่าน้ำมีปริมาณสูง
แล้วก็ยังไม่สามารถสูบออกมาได้
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของระบบที่จะต้องสูบน้ำออกมา
แล้วก็รวมไปถึงการเดินสายไฟตรงนี้มันชะลออยู่
เขาก็เลยออกความเห็นนะคะในเสียงเดียวกันว่า
ควรจะต้องทำการสำรวจปล่องควบคู่ไปกับการเจาะผนังนั่นเองค่ะ
ที่บอกว่าจะสแกนเนี่ยจุดแรกเริ่มสแกนหรือยัง

ตอนนี้เครื่องสแกนนะคะเท่าที่ทราบกำลังเดินทางมาจากกรุงเทพค่ะ
โดยทางตำรวจนะคะได้มีการประสาน
การเซ็ตเครื่องแล้วก็สแกนอีกห้าถึงหกชั่วโมงเลยทีเดียว
ที่คาดว่าจะเจาะและจะลงไปถึงก็คือพัทยาบีช
ถ้าลงไปได้แล้วมันเป็นจุดที่เราสามารถไปจุดอื่นของถ้ำได้อีกไหมคะ
ตรงนี้นะคะเบื้องต้นเท่าที่ทราบก็คือถ้าเกิดว่าเจาะลงไปแล้วนะคะ
พัทยาบีชก็คือจะเป็นโถงกว้างแล้วก็มีความสูงหลายเมตรเลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็ เขาก็คาดว่าน่าจะเป็นจุดที่มีอันตรายน้อยที่

เจ้าหน้าที่สันนิษฐานหรือว่ามีการพูดกัน
แต่ว่าณที่นี้ก็คงต้องรอการสแกนของตัวเครื่องก่อนค่ะ
เราถึงจะยืนยันในเรื่องของหลักการว่าจะทำยังไง
ถึงจะลงไปช่วยเหลือเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
คุณระวิการเดี๋ยวกลับมาเรื่องของการสแกนใหม่อีกประมาณสัก ห้าถึงหก ชั่วโมง
กว่าจะนำเครื่องมาแล้วก็กว่าจะเซ็ตเครื่องกว่าจะได้ลงมือเนี่ยประมาณนี้ถูกไหมคะ

แล้วหลังจากที่สแกนแล้วจะสามารถเจาะลงไปได้เลยไหมคะ?
แล้วก็จะสามารถโรยตัวลงไปได้เลยไหมคะคือทำงานต่อเนื่องสอดประสานกันได้เลยไหมคะ
ตรงนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าสามารถเจาะได้เลยแต่ว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนั้นท่านยังไม่ได้ยืนยันค่ะ
อืมค่ะแล้วจุดอื่นนอกจากจุดนี้เนี่ยจะมีการเจาะเพิ่มไหมคะ
อย่างที่ดรธเนศบอกก่อนหน้านี้จะมีการเจาะตรงฝั่งผาหมีด้วยอะค่ะ
จากจากที่เท่าที่คุยกับเจ้าหน้าที่นะคะก็คือมีมีการประเมินไว้สามจุดนะคะ
แต่ว่าจุดแรกเนี่ยก็คือเป็นจุดที่อยู่ตรงกับพัทยาบีช ส่วนจุดอื่นๆเนี่ยก็คือเขาประเมินกันว่าเป็นจุดที่อยู่ไกลจากตัวเด็ก
ก็เลยยังไม่ ลงความเห็นว่าจะเจาะหรือไม่และจุดแรกนั้นเจาะแล้วจะเกิดปัญหาอะไรบ้างก็คงต้องประเมินตามสถานการณ์อีกครั้งค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณระวีการบอกว่ามี สาม จุดที่เขาไปมีการตั้งว่าน่าจะเป็นจุดที่เจาะลงไป
จุดแรกพัทยาบีชจุดที่สองผาหมีและอีกหนึ่งจุดจุดตรงไหนคะ
อีกหนึ่งจุดคืออยู่ปลายถ้ำค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ให้ข้อมูลว่าปลายถ้ำ
จุดปลายถ้ำเนี่ย เขาไปพบเป็นโพรงที่มีน้ำ แต่ยังไม่มั่นใจว่าโพรงที่มีน้ำเนี่ยค่ะ
เขาจะสามารถดำตามน้ำไปได้หรือเปล่า ซึ่งมันก็อาจจะอันตราย เขาก็เลยคาดไว้ว่าเป็นจุดสุดท้ายนะคะ
ถ้าเกิดว่าจุดอื่นๆไม่สามารถเจาะผ่านไปได้ ก็ต้องประเมินตามสถานการณ์และการ เจาะของแต่ละจุด อืม
ค่ะ คือการประเมินเนี่ยจะมีหน่วยงานไหนมาประเมินร่วมกันบ้างคะ เรื่องของการเอ็กซเรย์ เรื่องของการสแกน เรื่องของการขุดเจาะเนี่ยค่ะ
ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ให้ข้อมูลว่ามี เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับเทคนิคนะคะเป็นเจ้าหน้าที่เทคนิคที่มีความรู้แล้วก็มีความเชี่ยวชาญ
เกี่ยวกับเครื่องสแกนแบบเรียลไทม์นะคะแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานที่จะมาดูร่องรอยต่าง
นะคะว่าเป็นร่องรอย ลักษณะ จะจะพบอะไรที่เป็นสัญลักษณ์หรือเป็นสื่อ ให้เห็นว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ด้านในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ จะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูในเรื่องของ ลักษณะของหินนะคะก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ธรณีวิทยานี่แหละค่ะ
ดูว่าหินแต่ละชนิดสามารถใช้เครื่องมืออะไรเจาะผ่านไปได้บ้าง
ค่ะ เรื่องนี้นี่จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการจากผู้ว่าไหมคะ
คาดว่าน่าจะมีในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะแต่ว่า ยังไม่มั่นใจในช่วงเวลาเพราะว่าปกติ แล้ว ค่ะ อืม
ทางเจ้าหน้าที่จะต้องชี้แจงกับสื่อค่ะในช่วงเวลาสี่โมงแต่ตอนนี้ก็คือเลยมาแล้วนะคะ
ก็คือช่วงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วห้าโมงกว่าแล้วแต่ว่าความเคลื่อนไหวณตรงนี้นะคะ
ยังไม่มี เจ้าหน้าที่ออกมาชี้แจงว่าจะมีการแถลงข่าวแล้วก็ยืนยันในการเจาะผนัง เพิ่ม เติม ค่ะ
ว่ามีความคืบหน้าอะไรตอนนี้ยังไม่มีใครออกมายืนยันได้ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะ สอบถามเพียงเท่านี้นะคะ คุณระวีการแก้ววิจิตรก็เป็นอีกหนึ่งทีมของไทยรัฐทีวีที่ไปเกาะติดสถานการณ์
อันนี้คาดว่าน่าจะกระทบน้อยที่สุดจุดต่อไปก็น่าจะเป็นผาหมีจุดสุดท้ายคือบริเวณท้ายถ้ำ
อันนี้เป็นสามจุดทั้งหมดนะคะแต่ว่าอย่างแรกเนี่ยก็คือตรงพัทยาบีชก่อนนะคะ
ซึ่งเป็นจุดที่คาดว่าน่าจะใกล้เด็กทั้งสิบสามคนมากที่สุด